ใครที่กำลังมองหาคาเฟ่เก๋ๆเน้นบรรยากาศริมน้ำเงียบสงบนะครับ
คืนนี้ไทยรัฐจอบประเด็นจะพาไปเช็คอินร้านอารมณ์ดีคาเฟ่
รับรองว่าจะอารมณ์ดีเหมือนกับชื่อร้าน
เพราะว่าจะได้ใช้ชีวิตช้านั่งท่อสายตาไปกับสายน้ำ
วิถีชีวิตริมคลองบางกอกน้อยพร้อมกับชิมอาหารอร่อย
เราจะตามคุณกมลวันการีพัฒน์ไปผ่อนคลายริมน้ำกันครับ
อารมณ์ดีเพราะมีความสุขก็จะไม่ให้อารมณ์ดีได้ไง
เพราะวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีมาเจอคาเฟ่เก๋ริมคลองบางกอกน้อย
ที่มีชื่อว่าอารมณ์ดีคาเฟ่
หลบมุมอยู่แถบย่านบางกรวย สงบสงบเหมาะกับสายชิล
ที่ชอบนั่งนานหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองค่ะ

คือก่อนเดิมเนี่ยร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะค่ะ
แล้วทีนี้เรามานั่งแล้วเรารู้สึกเออลมดีจังอะไรอย่างนี้
เราก็เลยได้ร้านนี้มาก่อนที่รีโนเวทใหม่ทั้งหมดนะคะ
ก็เลยรู้สึกเอออยากให้ร้านนี้ชื่ออารมณ์ดี

แล้วลูกค้ามานั่งก็คืออารมณ์ดีค่ะ
เดินเข้ามาในร้านลมเย็นพัดมาทักทาย
นี่แหละค่ะที่มาของชื่อร้านอารมณ์ดี
จากด้านนอกดูเหมือนร้านเล็ก

การตกแต่งเน้นโทนสีดำให้ความรู้สึกเคร่งครึ้ม
ส่วนหลังคาสูงโปร่งโชว์โครงสร้างเหล็ก
อิฐและปูนเปือย ดูดิบๆแต่ลงตัว
โซนมินิบาร์ที่เป็นโต๊ะนั่งแถวยาวริมน้ำตรงนี้ค่ะ
คือมุมยอดฮิตที่ใครมาก็อยากจะมานั่งนะคะ
เพราะว่าจะได้ทอดสายตาไปกับสายน้ำ
มองเห็นวิถีชีวิตริมคลองของชาวบ้าน
ที่สำคัญจิบเครื่องดื่มเย็นๆ
นี่แหละค่ะวิถีชีวิต slow life
ที่จะทำให้เราอารมณ์ดีดี
แต่ถ้าใครอยากนั่งสบายแอร์เย็นชำ
เดินตรงเข้าไปโซนอินดอร์ได้เลยค่ะ
อีกจุดเด่นของร้านอารมณ์ดีคาเฟ่
ก็คือเมนูอาหารฟิวชั่นจานเดียวอิ่ม

เพราะอยากจะให้ทุกคนแชะก่อนชิม

เมื่อวอฟเฟิลกับเบอร์เกอร์มารวมกัน
กลายเป็นเมนูวอฟเกอร์ชาโคดับเบิ้ลชีสหมู
ผงชาโคที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น

ชีสหนาเคียงด้วยผักสลัด
หืม น่ากินมาก
สั่งลองพิซซ่ายาว สิบหก นิ้วที่เขาว่ากันว่าดี

ความพิเศษคือตรงกลางจะมีไข่ลาวาเยิ้มกับเบคอน

ราดชีสกับซอสมะเขือเทศเน้นๆ
ส่วนเมนูประจำเดือนนี้คือไก่เกาหลีราดชีส
ปีกไก่ทอดราดซอสหวานกับชีส
ความหวานของไก่ตัดกับความเค็มของชีสคือดีงาม
ตบท้ายด้วยของหวานขนมอารมณ์ดีที่ไม่ธรรมดา
เพราะวิธีกินต้องยกช็อกโกแลตสีชมพูให้สูง
แล้วโยนลงในถาดให้แตกก็จะเจอบลูเบอร์รี่ชีสพาย
ว้าว จิบลิ้นจี่สไปซ์ถังก็สดชื่น
ใครอยากอิงแอบสายน้ำในบรรยากาศสวย
ตรงไปที่อารมณ์ดีคาเฟ่
เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงเช้าถึง สาม ทุ่ม

กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน